คุณผู้ชมครับณขณะนี้เองสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
หลายพื้นที่เนี่ยค่อยที่จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น แล้ว ค่ะ
แต่ว่าก็มีอีกหลากหลายจุดเหมือนกันนะครับที่ยังคงน่าเป็นห่วง
หนึ่งในนั้นก็คือที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ระดับน้ำหลายแห่งในเกาะสมุย
เริ่มลดลงชาวบ้านเริ่มฟื้นฟูบ้านเรือนแต่มีอยู่หนึ่งจุด
ที่ยังคงวิกฤตหนักและยังคงน่าเป็นห่วง
เดี๋ยวไปติดตามรายงานสดพร้อมกันกับคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ

คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
คือพื้นที่ของตลาดดาวซีฟู้ดในตำบลบ่อผุด
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่ผ่านมาก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาแล้วนะคะ
แล้วก็รวมถึงมีลักษณะที่ตกหนักด้วยค่ะ
แต่ว่าสลับกับตกอย่างช้าต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีปริมาณฝนตกมาเพิ่ม
ก็จะทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังภายในตลาดซีฟู้ดเพิ่มระดับขึ้นค่ะ
ซึ่งระดับน้ำนะคะที่เข้าท่วมขังภายในตลาดดาวซีฟู้ด
ตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ได้รายงานไปนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมขังกว่าครึ่งเมตรนะคะ
ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บางส่วนต้องทนขายของ
ท่ามกลางน้ำท่วมขังบางส่วนก็พากันปิดร้านแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะระดับน้ำที่ท่วมขังนั้น
ยังส่งผลให้การจราจรบริเวณนี้ติดขัดตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ
โดยระดับน้ำนะคะที่ท่วมขังก็เนื่องมาจากว่า
พื้นที่ของตลาดเนี่ยเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
และเป็นจุดรับน้ำค่ะทำให้น้ำที่รอการระบายลงสู่ทะเล
ไหลเข้ามารวมกันณจุดนี้ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ก็เดือดร้อนไม่ได้ทำ กิน แล้วก็อะไรอะไรก็หยุดหมด
แม่ค้าทุกร้านทุกอะไรก็หยุดหมดไม่ได้ออกไปไหนเลย
ออกไปไม่ได้เพราะฝนตกมาหน่อยนึงก็ถึงนี่เลย
ไปไปไหนไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
ท่วมถึงนี่เลยค่ะถึงเข้าเข้าในบ้านอะเข้าในบ้านเกือบถึงตู้เย็นอะ
ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนนี้ลดลงหน่อยแล้ว
เพราะว่ามันมีเครื่องสูบน้ำหลายหลายเครื่อง
แต่กลัวคืนนี้แต่ถ้ามาหนักก็เหมือนเดิม

เลยมาเร็ว กลัวแล้วก็กังวลแค่ไหนคะกับสภาพฝน
กลัวกลัวเขาจะมามามากแล้วไปไม่รอดอะค่ะ
เพราะว่ามันมีที่ไปแล้วมันท่วมหมด
ขณะที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนะคะ

หลังได้รับงบประมาณนะคะมาจากกรมโยธาธิการค่ะ
ในการขยายคลองเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากตลาดกลางเมือง
ซึ่งถือเป็นย่านการค้าและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอกเกาะสมุย
เพื่อให้ระดับน้ำค่อยๆลดระดับลงอย่างโดยเร็วค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าปั๊มน้ำไม่ว่าตัวที่เราลอกไว้แล้ว

แต่ว่าถ้าหนักกว่านั้นเราก็ต้องว่ากันอีกต่อไป
และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขา
เกาะสมุยก็ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกลจำนวนสองเครื่องเพื่อเร่งสูบน้ำที่ไหลเข้าท่วมตลาด
ระบายออกสู่ทะเลแล้วค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้นะคะก็ยังติดตั้งเครื่องระบายน้ำออกจากในส่วนของพลุเฉวงนะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งรองรับน้ำลงสู่ทะเลให้ได้มากที่สุดค่ะหลังก่อนหน้านี้ระดับน้ำภายในพรุเฉวง
เอ่อล้นนะคะเข้าท่วมเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั่นเองค่ะ
โดยทำให้น้ำในพลุเฉวงนะคะก็ได้ล้นท่วมถนนสายเลียบหาดเฉวง
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งมือค่ะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมบนถนนสายเลียบหาดเฉวงนะคะ
แล้วก็เตรียมรับมือกับฝนที่คาดว่าจะตกลงมาในช่วงของค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ฝนที่คาดว่าค่ำคืนนี้คงจะตกลงมาอย่างแน่นอนนะคะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
ว่าคาดว่าจะตกลงมาแล้วก็ต่างพากันเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ